ไปดูอีกหนึ่งหนุ่มเสียงดี
หนุ่มเสียงดีคนนี้เริ่มโด่งดังในโลกโซเชียลนะคะ
และที่สำคัญเขาเป็นหนุ่มในเครื่องแบบด้วยค่ะ
อยากรู้หรือเปล่า ว่าฉันรู้สึก เหงาเมื่อไร ก็ไม่ได้บ่อยครั้งมากมายแค่ตอนที่ไม่มีเธอ อยากเจอเหลือเกิน ยิ่งคิดถึงเธอเท่าไร
ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอแล้วทำให้ฉันทนแทบไม่ไหว
และ ยิ่ง แน่ใจ ที่ทำให้ฉัน
วั่นไหว
ไม่ใช่ความเงียบงัน
แต่มันคือทุกครั้งที่คิดถึงเธอ
ความสามารถมาเต็มจริง ๆ นะคะ
ทั้งเล่นกีตาร์แล้วก็เสียงร้องนุ่มไพเราะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนฟังตอนอากาศเย็นๆแบบนี้

เสียงไพเราะจับใจที่กำลังได้ยินอยู่นี้นะคะ
เป็นเสียงของสิบตำรวจโทพิสุทธิ์บุญตา
ผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจภูทรหนองหง

กำลังครวนเพลงนี้ชื่อว่าเพลงอยากเจอของ Blue Shade นะคะ

ก็ถูกใจผู้ได้รับชมคลิปนี้เป็นจำนวนมากนะคะ
ส่วนคลิปเพลงอยากเจอนี้ก็เป็นคลิปที่สิบตำรวจโทพิสุทธิ์บุญตาได้ร้อง
แล้วก็โพสต์ไว้ตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมา
แต่ว่าเพิ่งกลับมาฮอตฮิตเป็นกระแสบนโลกโซเชียล
ยอดแชร์ถล่มทลายอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นอกจากเพลงนี้แล้วเขาไม่ได้ร้องได้แนวเดียวนะคะ
สิบตำรวจโทพิสุทธิ์บุญตายังร้อง cover ได้อีกหลายเพลง
ทั้งแนวลูกทุ่ง ลูกกรุง เพลงร็อก แล้วก็เพลงรักค่ะ
โดยใช้เวลาช่วงพักเที่ยงนี่แหละในการทำคลิปเพลง cover ออกมานะคะ

คืน เมื่อเจ้ายืนข้างเขาแฟนคนใหม่
แค่ตัวอ้ายอยากถามสิ่งที่ค้างคาใจ
โอ้สามวัยเคยฮักอ้ายบ่
อ้ายเฝ้าฮักเจ้าจนวันตาย
เจ้าใจร้ายลืมอ้ายได้ลงคอ